ต่อกันที่ตำรวจสระบุรีนะครับตามหาผู้ชายคลั่งคนนี้
คือเมื่อคืนเนี่ยนะเขาคลั่งแล้วถือมีดไปอยู่บนหลังคานะครับ
อยู่สี่ชั่วโมงเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ลงมา
แล้วตรงนั้นมันมืดมืดแล้วหายไป
โน่นไปชิงทรัพย์เด็กอายุสิบหกอะครับ
เดี๋ยวเราคู่ครับ จัดให้
ดีดจริงครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหดีดจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนสี่ทุ่มกว่า

ลุ้มคลั่งครับปีนหลังคาโรงงานนะฮะ
เป็นโรงงานซ่อมหัวฉีดดีเซล
ริมถนนมิตรภาพอำเภอเมืองสระบุรีครับ
เอามีดยาวสักสิบสองนิ้วได้ยาวทีเดียวฮะ

ชื่อไก่ครับหรือว่าสุธิพงศ์หลงแก้ว
เป็นชาวชุมชนเขายิงเป้าอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคือไก่เนี่ยไปดื่มเหล้ามา
แล้วเกิดอาการหลอนปีนขึ้นไปบนหลังคาโน่น
เจ้าหน้าที่เอ่ยลูกสาวของในไก่เอ่ย
พยายามเกลี้ยกล่อมสี่ชั่วโมงไม่ลงมาสักที
บางทีก็ทำท่าจะใช้มีดเชื่อดคอตัวเอง
เป็นที่น่าหวัดเสียวของคนที่อยู่ข้างล่าง
นี่นะฮะนี่น่าจะเป็นลูกสาวที่ปีนขึ้นไป
พยายามเกลี้ยกล่อมคุณพ่อนะครับ

ในไก่อาศัยจังหวะความมืดฟึ๊บหนีไป

ล่าสุดนะครับตำรวจสพเมืองสระบุรี
ออกตามหาในไก่อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ตรวจค้นก็ไม่เจอตัวในไก่ในบ้านนะครับ
ตำรวจออกหาเบาะแสจากเพื่อนบ้าน
ปรากฏว่าเพื่อนในชุมชนเนี่ยไม่มีใครยอมให้ข้อมูล
กลัวจะเดือดร้อนเนื่องจากในไก่เนี่ยเคยขู่เอาไว้ไง
อย่ามายุ่งเรื่องของนะเออนะฮะ
ต่อมาในช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยนายปวริศนะครับ
อายุสิบหกปีอยู่บ้านเช่าใกล้กับที่เกิดเหตุ
มาแจ้งความกับตำรวจบอกโอ๊ยเมื่อคืนไอ้ไก่มานี่
มานี่มาปีนเข้าห้องพักของเขาเนี่ย
แล้วใช้มีดเนี่ยเตรียมมาจี้โทรศัพท์มือถือนะครับ

แล้วก็ชิงรถ กุญแจรถนะฮะกุญแจรถจักรยานยนต์นะครับ
แต่เขาเนี่ยขัดขืนซะก่อนนะครับ
แล้วไก่ก็ไปทางเดิมปีนขึ้นหลังคาหนีไปอีก
พันธบทเอกเชษฐชัยเชษฐศิรินะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสระบุรีบอกว่า
สั่งการแล้วนะชุดสืบสวนสายตรวจสพเมืองสระบุรีนะ

ในเขตอำเภอเมืองสระบุรีหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย

ส่วนถ้าใครเห็นนะฮะแจ้งเบาะแสมาได้ที่สพเมืองสระบุรี
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ